ท่านผู้ชมครับมีห้องเช่าอยู่แห่งหนึ่งนะฮะ
อยู่ที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เขาเป็นห้องเช่าที่เป็นห้องแถวชั้นเดียวมีหลายห้อง
แต่ว่าคนที่อยู่ที่เนี่ยบอกว่าโอ้โหห้องเช่าที่นี่นะ
ตายกันมาไม่ต่ำกว่าสิบศพ อ่า อาถรรพ์เหรอ
ถ้าจะคิดว่าเป็นอาถรรพ์มันก็คิดได้แต่คิดในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ย
คนแถวนี้เขาก็ไม่ได้กลัวนะมันมีเหตุผลอยู่เดี๋ยวท่านรอฟัง
นี่คือศพล่าสุดค่ะอ่าศพล่าสุดเนี่ย
เสียชีวิตอยู่ในห้องคาดว่าไม่ต่ำกว่าสามวัน
ตอนที่มีคนไปเห็นแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเนี่ยฮะ
ศพนอนทับปืนอัดลมกระบอกนี้อยู่นะเป็นปืนลมความยาวหนึ่งเมตร
แต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นสาเหตุแห่งการตายหรือไม่อย่างไร
ต้องรอการชนะสูตรอย่างละเอียดนะครับ แต่เขานอนทับอยู่ใช่ไหมคะ?
นอนทับอยู่ศพเนี่ยทับอยู่แต่เบื้องต้นคือตรวจอะไรไม่ได้เลย
เพราะว่าขึ้นอืดเลย ศพขึ้นอืดเลยนะครับ สามวันแล้วอะ
ผู้ตายเป็นชายวัยหกสิบปีนะครับชื่อนายนิพนธ์ศรีอุ่นดี
เป็นอดีตรอปภนะตอนนี้ไม่ได้ทำงานแล้วนอนป่วยอยู่ที่ห้องนะครับ
สภาพนี้คือนอนหงายขึ้นอืดคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามวัน
มีปืนลมกระบอกนี้นะฮะที่ผู้ตายนอนทับเอาไว้
แต่ยังลงความเห็นไม่ได้ว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไร
แล้วก็มีเนี่ยฮะลักษณะรูอยู่ที่กำแพงแบบนี้นะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่ห้องเช่าแห่งนี้นะครับ
ได้เจอกับผู้ที่อยู่ในห้องเช่านะที่เขาอยู่ห้องพัก คนละห้องกัน
แต่ว่าอยู่ที่เดียวกันเนี่ยฮะลักษณะเป็นห้องหลายห้องแบบนี้นะครับ
คนที่พบศพคนแรกเลยชื่อว่านายรักแทร่เซียวอายุสี่สิบหก
บอกว่าลุงนิพนธ์นะลุงนิพนธ์อายุหกสิบเคยเป็นอดีตรอปภ.
แต่ว่าประสบอุบัติเหตุมาสองเดือนแล้วก็เลยไม่ได้ไปทำงาน
ก็อยู่ที่ห้องนี่แหละนะครับแต่ยังสามารถช่วยเหลือตัวเองได้
เขากำลังนั่งกินข้าวเช้าอยู่เดินออกมาจากห้องของตัวเอง
ได้กลิ่นเหม็นโชยมาจากห้องพักที่อยู่ฝั่งตรงข้าม

แต่กลิ่นจะแรงขนาดนี้เหรอปลาเข็มอะ อ่า นั่นน่ะสิ
ก็เลยมองไปที่ห้องของลุงนิพนธ์มองไปตามกลิ่นนะนะ ค่ะ
เห็นแมลงวันบินตอมหึงอยู่ตรงแถวเนี่ยฮะ
ช่องลมหลังคาอะไรแบบเนี้ย ก็เลยเดินไปดู
มองผ่านลอดช่องประตูไปนะครับพบลุงนิพนธ์
นอนหงายเสียชีวิตอยู่กับพื้นคือที่รู้ว่าเสียชีวิตเพราะว่านอนแบบขึ้นอืดเลยอะ ค่ะ
ก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ผมเปิดประตูมา ได้กลิ่นเหมือน ได้กลิ่นเหมือนคนเน่าๆอะ
แต่เมียผมว่าไข่ทอดปลาเค็ม
แล้วผมก็ไปกินข้าวผมไปกินข้าว
กลับมา กลับมาแมงวันมันตอมตอมเนี่ย

แล้วผมก็เข้าไปแอบดูตรงประตู
ตรงประตูมีร่องแล้วบอกว่ามองไป
เห็นเขาชักตายแล้วขึ้นอืดแล้ว
ในใจผมคิดว่าเขาตายล่ะขึ้นอืด
หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหกเก้า นอนหงายขึ้นอืดแล้วเพราะ บวมหมดแล้วจะแตกแล้ว
มันจะแตกแล้ว ระหว่างนั้นคุณลุงยังเดินได้อยู่ไหมระหว่างประสบอุบัติเหตุช่วยตัวเองได้ไหมหรือ
ช่วยได้เขายังไปขี่รถเนี่ย
ลูกเขาจะซื้อมอไซคันเล็กคันหนึ่งอะ
ก่อนจะตายเขาก็ไปซื้อเหล้ามาต้องสามสี่ขวด

เช้านี้ผมไปเก็บเก็บ
เหล้าขาวโอ้ยเยอะมากเยอะ
สองสามสองสามถุงอะเราเฉพาะเหล้าขาวอย่างเดียวนะ
นอกนั้นก็ขยะหมดเลยเต็มไปหมด
มีแต่ขยะเต็มเนี่ยแกนอนตายอย่างเงี้ย
รอบตัวแกมีแต่ขยะทั้งนั้นแหละ
ห้องน้ำห้องเนินขี้เต็มเลย
บางทีผ้าขี้เสื้อที่ขี้ไว้ก็แช่ไว้
ไปเก็บไปทิ้งเนี่ยกองขยะเนี่ยเต็มไปหมดเนี่ย
ลุงแกอยู่คนเดียว นะแต่ที่คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ยเนี่ย ค่ะ
พี่รักเนี่ยที่เขาอยู่ที่นี่ด้วยบอกว่าเขาเนี่ยอยู่ที่ห้องเช่าแห่งนี้มานานแล้วนะ
ถ้านับศพลุงนิพนธ์เนี่ยนะ น่าจะสิบกว่าศพแล้ว
ที่เสียชีวิตอยู่ในห้องเช่าแถวนี้แต่ไม่บอกว่าห้องไหนบ้าง

ชาวบ้านแถวนี้เนี่ยได้ยินหมาหอนกันทุกคืน คืนที่ผ่านมาเนี่ยก็หมาหอนทั้งคืน
คุณสุดปรีดาก็เลยถามว่าเออแล้วไม่กลัวกันเหรอ

คือคุณรักบอกว่าคนอื่นจะคิดยังไงเขาไม่รู้นะ

เขาคิดว่ามันไม่เกี่ยวหรอก

เพราะฉะนั้นคนที่มาเช่าอยู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น

ที่ ลูกหลาน

อยู่ต่างจังหวัดไม่มีเวลาดูแล

ก็จากสูงอายุแก่ก็ป่วย

ก็เสียชีวิตอยู่ในห้องกันนี่แหละนะครับ

พี่เขาเล่าให้ฟังเมื่อวานเมื่อสักครู่นี้

จจาระปัสสาวะอะไรพวกนี้นะครับ
คนดูแลมากกว่า เขาอยู่คนเดียวเกิด ความดันขึ้นอะไร คนคนหลังก็ไม่เห็นส่วนมากคนที่ตายเนี่ยเขาจะมีมีอยู่คนเดียวมากกว่า

ตอนคืนหมาหอนเจี๊ยวเจ้าหมดอะพี่

หมาหอนอะ

มันมีความเป็นไปได้ถ้าอายุมากแล้ว
โรคภัยไข้เจ็บก็ถามหาและยิ่งอยู่คนเดียว

แต่ลุงนิพนธ์นี่ต้องรอผลชนะสูตรอย่างละเอียดก่อนนะ
ว่าเรื่องของปืนรูที่กำพงกำแพง

มายังไงมันอีท่าไหนกันแน่นะคะเอา